ที่เป็นอาถรรพ์ตั้งแต่สมัยโบราณอดีตจนมาถึงปัจจุบัน
ก็ยังคงร่ำลือกันอยู่ว่าทั้งหมดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

ทุกคนพูดบ่อยมากนะตรงบริเวณเซ็นทรัล มันคืออาถรรพ์
มีการสาบแช่งบ้างก็ดีมีการต้องทำสาร
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดอะไรก็ตามทีนะฮะ
รวมทั้งหลังจากเกิดเหตุมีการถ่ายคลิปชื่นชม
รบพอคนหนึ่งเขายังคงทำงานกลางกลุ่มควัน
โบกรถแม้เพลิงยังไหม้อยู่ก็ตาม

ลานจอดรถรถติดอยู่แล้ว เวลาที่จะออก นะ มาก อืม
ทีนี้เวลาเกิดเหตุแบบนี้ทุกคนทยอยออกพร้อมกันหมดคุณลองนึกภาพสิ
มันจะติดขนาดไหนและถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยระบายการจราจรเนี่ย

คุณผู้ชมเห็นภาพไหมมันคือควันของการเกิดเพลิงไหม้
แต่รบพอยังคงทำหน้าที่อยู่แม้ควันขโมงแล้วก็ตามเนี่ย
มีใครช่วยพี่ยามหน่อยได้ไหมคะ
คือควันมันเหม็นมากแล้วพี่คือต้องโบกให้ทุกคนออกก่อน
คือระดมไปแค่สิบนาทียังแสบคอแสบจมูก
คือนางต้องป่วยแน่ค่ะ

นะครับนอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์อีกหนึ่งราย
ได้โพสต์ภาพของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองนายเนี่ยครับ
ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มควันที่เกิดจาก
เพลิงไหม้นะฮะโดยไม่ได้สวมหมวกหน้ากาก

ขณะที่อีกมือนึงก็ถือไฟฉายอยู่
นี่คอยส่องดูสิไม่มีอะไรปิดเลยอะ
อันตรายนะการสูดควันจากไฟไหม้

เขายังคงทำหน้าที่อยู่ก็ถือไฟฉายแล้วก็
ให้ทุกคนนั้นชี้ว่าออกทางนี้นะครับทางนี้นะครับอะไร

มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่แม้กำลัง
เชิญกับเหตุเพลิงไหม้อยู่ก็ตาม

อยากทราบชื่อเราอยากจะชื่นชมโดยตรงแต่

พี่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่มีการพูดถึงแน่นอนเรื่องของอาถรรพ์ที่ดินตรงนี้แหละ
คือที่จริงเราก็เคยทราบมาก่อน ได้ยินมานานว่าคือหลายคนชอบพูดกันตั้งแต่เกิดไฟไหม้คราวนู้นเลยนะ
ตั้งแต่มีการเปลี่ยนมือหนึ่งตั้งแต่เกิดไฟไหม้ครั้งแรกหนึ่งเกิดไฟไหม้ครั้งที่สองหนึ่งจนมาครั้งนี้
เขาบอกว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์มันเป็นอาถรรพ์อะไร
ถูกต้องเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของอาถรรพ์ที่ดิน
เพราะว่าในอดีตเนี่ยตรงนี้เป็นวังเก่าคุณผู้ชมชื่อว่าวังเพชรบูรณ์
เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงเธอเจ้าฟ้าจุธาทุธราดิเลก
กรมขุนเพชรชบูรณ์อินทราชัย พระราชโอรสองค์ที่ เจ็ดสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ ห้า
โดยนายภัยศาลพืชมงคลทนายความนักโหราศาสตร์
ตอนนี้เขาเป็นที่ปรึกษาของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเขาเขียนเอาไว้ว่า
ดินแปลงนี้เนี่ยมีการสาบแช่งจากเจ้าของเก่าบอกว่า
หากผู้ที่ครอบครองมิใช่ลูกหลานก็ขอให้ชิบหาย
แต่หากไปสร้างสารเจ้าพ่อเสือในที่ดินแปลงหนึ่งที่รังสิตจะยกเว้นไม่ต้องคำสาป
ที่ดินที่ราชประสงค์เนี่ยถูกเรียกขานกันว่านี่คือสี่แยกมหาเทพ
มีเทพอยู่รอบเลยค่ะนะฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นเป็นทางแยกมาก่อน
ส่วนใหญ่ก็จะมีวิญญาณชั่วร้ายเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะฮะ
จุดที่เป็นทางแยกจะมีวิญญาณชั่วร้ายไปไปรวมกันอยู่เยอะแยะมากมาย
เมื่อก่อนเนี่ยโรงแรมเอราวันก็ประสบปัญหาเยอะแยะมากมายค่ะ

แต่ว่าหลังจากมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเป็นพระผู้ใหญ่นะครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นพรามเนี่ยแนะนำให้ตั้งสารพระพรมทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเหมือนเป็นการแก้ต่างนานา
หวังให้ดูดทรัพย์พลังที่มาจากทางฝั่งของเท้ามหาพรมเอาไว้ด้วย
ก็เป็นการแก้เคล็ดถ้าเกิดว่าใครทราบก็จะมีองค์เทพอยู่ทุกมุมของแยกราชประสงค์นะครับ
แต่ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ก็มีบางรูปปั้นเหมือนกันที่โดนคนสติไม่สมประกอบไปทุบทำลายก็มีเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยแล้วก็สั่งการนะคะ
ให้เร่งดำเนินการทั้งมาตรการความปลอดภัยแล้วก็สืบหาสาเหตุให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
พลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะคะว่า
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
ห่วงใยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้
และได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพื่อจะได้หาแนวทางในการป้องกันและแก้ไข
รวมถึงขอฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะคะ
ในช่วงนี้เนี่ยอากาศมันร้อนจริงแล้วมันก็แห้งด้วย
มันมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้ารัดวงจรเกิดไฟไหม้ได้ง่ายมาก
อยากให้ทุกคนช่วยกันตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน
สายไฟฟ้าเก่าต้องตรวจสอบให้ดีป้องกันให้ดี
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการจุดแก๊สจุดเตาอะไร
ก็ตรวจเช็คดับไฟให้สนิทเมื่อไม่ใช้งานนะคะ
ตะเกียงด้วยเหมือนกันนะบางคนก็ใช้ไฟใช้ตะเกียงกัน
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้อีกนะคะ
คุณผู้ชมย้ำนิดนึงนะว่าเราต้องไปซ้อมหนีไฟ
กับจุดที่เราทำงานอยู่อาคารต่างที่ทำงานโรงเรียนมหาวิทยาลัย
ถ้าเกิดเขามีการซ้อมอย่างคอนโดด้วยก็ตามทีต้องไปซ้อมนะ
เบื่อหน่ายอย่าคิดว่าโอ๊ยซ้อมอีกแล้วโอ๊ยเสียเวลา

ต้องก้มคลานหมอบต่ำหาผ้าปิดจมูก
แล้วก็หายใจแล้วก็พยายามเอาตัวออกไปให้ได้เร็วที่สุด

เราต้องมีสติเพื่อหาทางรอดแล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับ